ท่านผู้ชมครับมันมีคลิปเหตุการณ์
คลิปหนึ่งเกิดขึ้นในวัดแถวบางคอแหลม
ซึ่งท่านเป็นรักษาการเจ้าอาวาสวัด
เกี่ยวกับเรื่องของเงินค่าจัดชาปนกิจ

ขึงขังแบบใส่อารมณ์ใส่พระแบบ

ไม่ได้ ปล่อยเขาเขาทำมา
ผมบอกให้ผมค้านเรื่องงานศพเนี่ย ผมจัดการเองโอเคนะ เออก็อยู่มึงจัดมึงถ่ายมาเย็น
นี่ฮะ ตรงเข้าไปถีบเลยห้ามไปห้ามมา ถีบเลย
พี่ไม่หยุดสักทีเลยถีบเข้าไปเลย
คือคนที่เห็นก็คือเอาละเรื่องอะไรก็ไม่รู้ล่ะ
แต่หนึ่งก็คือโอ้โหใช้คำพูดเลยกับพระขนาดนี้
ใช่หน้ากากอนามัยก็ไม่ใส่
ซุ่มเสียงก็ท่านก็ท่านก็เถียงไม่ทันอะ
จับใจความได้ก็เป็นเรื่องของเงินการจัดงานชาปนกิจศพ
ที่วัดจะเก็บจากผู้ที่เขามาจัดงานศพอะไรที่วัดอะไรอย่างนี้
เหมือนกับหลวงตาท่านก็พยายามจะอธิบาย
แต่อธิบายไม่ทันเขาเถียงไง
คนนั้นมาก็พี่ไม่อยู่สักทีถีบเข้าไปเลย
นี่เห็นไหมตะโกงตะโกนเนี่ยนะ นี่ท่านใส่เฟสชิลนะโชคดีนะฮะ
แล้วก็บอกว่าฝ่ายสงฆ์เนี่ยออกมาเรียกร้อง
เกี่ยวกับเรื่องของให้หยุดโจมตีพระ
ฝ่ายคารวาสก็ออกมาเรียกร้องถึงความไม่โปร่งใส
ยักยอกเงินในการจัดงานศพที่วัดที่ไม่ปกติ
ส่วนวัดแห่งนี้คือวัดจันไนนะครับอยู่แถวบางคอแหลมกรุงเทพ
วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราลงพื้นที่ไปนะฮะ
แล้วได้ไปเจอผู้ชายในคลิปด้วยนะฮะ
ชื่อนายพรชาติ มากนิดอายุห้าสิบสามปีนี่คนนี้ครับท่านผู้ชมครับ

พรชาติบอกใช่ผมเองนี่แหละ
เราก็เลยถามว่าโอ้โหทำไมพี่ทำไมพี่เสียงดังอะไรขนาดนี้

ผมหูตึงผมก็เลยต้องเนี่ยเวลาพูดออกไปมันก็จะเสียงดัง
ส่วนพระครูสมุวิจิตรอมโรที่เห็นในคลิปเนี่ย
ท่านเป็นรักษาการเจ้าวาดวัดจันทร์ในที่บางคอแหลม
ท่านก็หูตึงเหมือนกันผมก็เลยยิ่งตะโกนใหญ่
มันก็เลยกลายเป็นว่าเหมือนกับเสียงดังคุยกันนี่เขาบอกนะ
เราก็ถามต่อว่าเอาแล้วปัญหาอะไรล่ะพี่เถียงกันขนาดนี้
พี่พรชาติบอกว่าก็เป็นเรื่องการตั้งคณะกรรมการฝ่ายชาปนกิจของวัด
ที่มองว่าทางรักษาการจ้าวาดวัดเนี่ยจัดตั้งมาโดยไม่ชอบ
แล้วชาวบ้านยังไม่ได้เห็นชอบด้วยนะคือกรรมการวัดชุดเดิมเขาเคยคิดค่าเช่า
พื้นที่สำหรับงาน ชาปนกิจคืนนึงก็คิดเท่านั้นเท่านี้
แต่สองสามเดือนที่ผ่านมาเนี่ยรักษาการจ้าวาดวัดนะ
ก็ให้ไปปรับแบบนั้นแบบนี้ จนทำให้ทางวัดเนี่ยเหมือนกับถูกมองว่า
มีคนมาเผาศพมากขึ้นคืนนึงเท่าไหร่ลดลงเท่าไหร่
อะไรเท่าไหร่ยักยอกกันหรือเปล่าเนี่ยแกก็อธิบายอะไรของแกไปเรื่อยนะฮะ
ซึ่งพระครูสมุวิจิตอมโลรักษาการเจ้าวาดวัดเนี่ย
ท่านมีแนวคิดจะดึงงานฝ่ายชาปนกิจไปให้ฝ่ายอื่นดูแล
เพราะเห็นว่าฝ่ายที่ทำกันอยู่แล้วไปคิดค่าเช่าถูกลงเนี่ย
มันทำให้วัดเนี่ยเสียรายได้ จะให้คิด ลักษณะแบบพันพันห้าร้อยบาทต่อคืนเนี่ยเหมือนเดิม
ไม่ยอมให้คิดถูกอันนี้เขาอ้างอย่างนี้นะก็เลยเกิดภาพตามคลิป
ก็เลยพยายามไปถามทีนี้ต่างฝ่ายต่างก็หูตึงก็เลยเสียงดัง
ส่วนนี้เป็นภาพที่ที่นายพรชาติเข้าไปกราบขอโทษท่านเจ้าวาดวัดนะฮะ
เดี๋ยวจะเล่าอีกทีนึงแต่ว่าฟังที่ทางนายพรชาติเขาเล่าให้ฟังก่อน
ท่านเป็นคนหูตึงก็ต้องพูดเสียงดังหน่อย
ก็กลายเป็นว่าผมไปกระโชคหากใส่ท่าน
ผมแค่ไปถามว่าพระรูปหนึ่งในวัดเนี่ยรักษาการเป็นคนสั่งให้ท่านทำว่าทำงานศพ
ท่านก็มาทำสนองนโยบายของญาติโยมทำให้มันถูกลง
แต่ท่านมาบอกว่าเงินเข้าวัดน้อยไป
ผมขอโทษด้วยนะครับเพราะว่าท่านหูตึงผมก็เสียงดัง
ผมกราบขอโทษทางไทยรัฐทีวีด้วยครับขอโทษพระผู้ใหญ่รูปนั้นด้วย นะครับ
จะให้ผมไปขมาที่กุฏิผมก็ไปได้ครับผมไม่ได้ก้าวร้ายไม่ได้ไม่ได้ตั้งใจไม่ได้มีจิตใจทั้งนั้น

นี่พี่พรชาติต้องคอยจับหน้ากากอนามัยให้แน่นด้วยนะ
บางทีมันไม่มีเหล็กยึดตรงจมูกอะอันนี้เป็นผ้าใช่ไหม
เห็นไหมพูดไปแล้วมันก็จะหล่นอันตรายนะฮะโควิด

คุณวิมลวันธรรมพักดีผู้สื่อข่าวของเราก็เลยชวนพี่พรชาติบอกอะ
งั้นไปกุฏิของรักษาการเจ้าวาดก็คือพระครูสมุทรที่ปรากฏในคลิปกัน
จะได้คุยกันให้เข้าใจด้วยทีแรกก็คิดว่าไม่อยู่นะฮะไปอยู่สองรอบนะครับ
สุดท้ายเจอนะฮะ พี่พรชาติก็เลยรีบเข้าไปกราบเท้าเลย
บอกต้องกราบขออโหสิ ต่อพระครูท่านด้วยนะ เดี๋ยวดูนะฮะ
ตอนที่ไปถึงแล้วก็ได้เจอกันนะครับท่านผู้ชมครับ
ครูให้อภัยผมยังครับ ให้อภัยให้อภัยผมยังครับ เออก็ให้อภัยตลอดอยู่แล้ว
ผมขอโทษด้วยครับที่ผมล่วงเกินมานะครับ เออ
ก็รู้จัก งานทำบุญอะไร ต่างแต่ละปีละปี
อาจารย์ก็ไปให้แทบทุกครั้งครับผมนอกจากติดธุระอย่างอื่น
นี่แหละงานประจำปีงานสงการหรืองานทำบุญ
ส่วนตัวในบ้านฉันก็ไปให้ทุกปีทุกครั้ง
ครับผม
นี่ฮะรักษาการจ้าวาดวัดจันในท่านอายุแปดสิบกว่าแล้ว

ท่านก็เมตตาบอกเอาไม่ถือสาหรอกก็ถือว่ารู้จักกันมานานแล้วนะ
ก็รู้ด้วยว่านายพรชาติเนี่ยเขาเป็นคนโผงผางเสียงดัง
ก็รู้ว่ามีเจตนาดีทำไปเพราะเป็นห่วงวัด

รับคำจากใครมาหรือเปล่า

ไม่ผมพูด ผมมาคัดค้านเรื่องการงานศพอยู่แล้วครับผมไม่ยุ่งกับใคร

เคลียร์ใจเคลียร์ใจ อาจารย์จำปีเจ้าว่าเก่าคือหลวงพ่อ
นับถือ พูดเบาๆก็ได้

พ่อบอกพูดเบาก็ได้ คือ ก็คือ
ถ้าโดยสรุปเนี่ยทางฝั่งของพี่พรชาติเนี่ย
เขามองว่าเดิมเนี่ย
เคยคิดค่าชาปนกิจศพที่วัดเนี่ยคณะกรรมการชุดเดิมก็คิดคืนละพันถึงพันห้าร้อย
มีพระรูปใหม่มาดูก็ลดลงเหลือคืนละแค่ห้าร้อยบาทต่อวัน
แต่รักษาการจ้าวาดวัดบอกถูกไปจะไปคิดแพงเหมือนเดิมอีก
อย่างนี้ก็คิดว่าอาจจะเคลียร์จะจบตรงนี้กันได้
ใช่ไหมฮะเพราะพี่พรชาติเข้ามากราบขอโทษอะไรพวกนี้
ปรากฏว่ามีชาวชุมชนอีกสองสามคนที่ไม่ได้ขึ้นมาที่กุฏิเนี่ย
แล้วก็มาทวงถามเรื่องการขึ้นราคาค่าสาราเผาศพเนี่ย
ชาวบ้านไม่พอใจบอกว่าวัดแห่งนี้ถูกสร้างและอุปถัมภ์โดยชุมชน
แต่วัดกลับมองเรื่องการขาดทุนหรือกำไร
ทั้งที่นอกจากคิดค่าเช่าสาราค่าน้ำค่าไฟค่าน้ำมันค่าแรงอะไรพวกนี้
มันก็คิดไปจนหมดแล้วนะแล้วมันจะไปขัดทุนอะไรตรงไหน
ไรอะไรตรงไหนจะไปเพิ่มไปลดอะไรยังไง
ตรงนี้มันควรจะทำให้เกิดความเป็นธรรมมากกว่า
เขามีคณะกรรมการวัดคอยจัดการเรื่องเงินอยู่ก็เลยอยากถาม
ว่าเงินเนี่ยมันหายไปไหนด้วยนะฮะแล้วชาวบ้านที่คุยกับเราบอกว่า
ขอสาบานต่อหน้าพระเลยนะฮะที่วัดแห่งนี้มีพระทันใจนะฮะหลวง
พ่อทันใจ บอกหากใครใส่ร้ายใครฝ่ายไหนเนี่ย ขอให้มีอันเป็น
ไปในสามวันเจ็ดวันก็ได้ ตัวนายพรชาติเนี่ยเขาเคยเป็นสับป
ของวัดก็เลยผูกพันกับวัดมากพอเห็นอะไรไม่ผิดปกติที่
มันผิดปกติไม่ปกติเนี่ยนะ ก็เลยออกมาทวงถาม แล้วบุคลิก
เป็นอย่างนี้นี่แหละเสียงดังเลยดูเหมือนเป็นคนก้าวร้าวนะฮะ
ความจริงแล้วคือเขาอยากให้วัดเนี่ยโปร่งใส ด้วยความที่เขาขับรถ
ทำงานอยู่กับขับรถอะแล้วเครื่องยนต์มันทำให้เขาอะหู
เขาอะไม่ค่อยดีแล้วเวลาเขาพูดเขาจะเป็นคนพูดเสียงดัง
ไม่ว่าจะคุยเล่นจะคุยกับคนในบ้านหรือคุยกับใครเขาจะ
เป็นคนเหมือนเสียงดังเหมือนเป็นคนแบบค่อนข้างโวยวายอ่า
เราก็บอกเขาว่าเธอเธอทำแบบนี้เธอไปพูดอะเธอเสียง
ดังแบบเนี้ยมันเหมือนเธอไปข่มขู่แต่ถามว่าถ้าฟังใน
หรือว่าด่าคำหยาบคายอะไรมันก็ไม่มีคือเขาก็แค่ไป

บอกว่างานงานพ่อเพื่อนเพิ่งตายไปเดือนฝ่าสองคืน

เก็บแล้วก็เอาไปให้ให้วิทยากรแค่พันเดียว

ลดราคา ทำให้ประชาชนรู้สึกยังไง

งานศพเขาแยะเขาเห็นทำดีเขาเขาเอาคืน
เราก็ไปลงว่าตัวเองทำถูก เขาจะเอาคืน

ผู้สื่อข่าวของเราก็เลยไปถามทางวัดอีกรอบนึง
ทางรักษาการเจ้าวาดวัดท่านก็ยืนยันว่าไม่จริงนะที่ถูก

พระในวัดไม่เคยเอาเงินค่าจัดงานชาปนกิจศพเข้ากระเป๋าตัวเอง
ไม่เคยยักยอกเงินวัดเลยหากใครมีหลักฐานเนี่ย
เอามามอบให้ท่านรักษาการเจ้าวาดวัดได้เลย
เดี๋ยวจะตรวจสอบให้ที่บอกโอ้โหเก็บหมื่นกว่าบาทสองหมื่น
แต่ว่าไปให้วัยยาวัชกรแค่หลักพันอย่างนี้อันนี้ไม่จริงยืนยันว่าไม่จริง